เวทีของสภาหาทางออกให้กับประเทศในขณะนี้นะครับนั่น
คือการพิจารณาในการที่จะรับหลักการหรือไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ทั้งเจ็ดฉบับนะฮะวันนี้ต้องรอติดตาม
เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่สำคัญในการที่จะโหวตกันแล้วนะฮะ
กำหนดเวลาโหวตก็คือช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาก็คือช่วงบ่ายโมงตรง
แต่อย่างไรก็ตามช่วงเวลานี้นะคะสำหรับการประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ยังคงต้องมีสสบางส่วนนะคะลุกขึ้นอภิปรายอยู่เหมือนกันนะคะ
ร่างฉบับที่เขาจับตามองมากที่สุดเลยช่วงเวลาโหวตก็คือ
ร่างฉบับประชาชน นะคะ ใช่ค่ะค่ะซึ่งประธานสภาเองนะคะในชวนหลีกภัยบอกว่าทำทุกอย่างเนี่ยให้มันกระชับหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ใกล้ ใช่ ฉบับที่เจ็ดนั่นเองนะฮะที่มี การเสนอเข้าไปนะครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามาจาก
คารรัฐสภาค่ะเชิญค่ะ ค่ะก่อนที่จะไปลุ้นกันนะคะ

การโหวตรับหรือไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนุนทั้งเจ็ดฉบับ
ที่เสนอเข้าให้สมาชิกรัฐสภาได้โหวตในครั้งนี้จะผ่านหรือไม่นั้นนะคะ
เมื่อช่วงเช้าก่อนที่จะมีการประชุมค่ะก็มีการแสดงความคิดเห็น
ทั้งฝ่ายที่มีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ซึ่งหลายคนก็บอกว่าภาพรวมของการประชุมเมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายค่ะ
โดยนายจรอึ้งภากรค่ะในฐานะผู้แทนภาคประชาชนที่นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับไอลอก็กล่าวถึงภาพรวมต่อการชี้แจงในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้นะคะว่า
ส่วนตัวนั้นก็พอใจกับการทำหน้าที่ของสอสอในสภาแต่ก็ไม่ค่อยพอใจกับการทำหน้าที่ของสวบางคนค่ะ
ที่กล่าวหาไอลอร์ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากหน่วยงานที่เคยสนับสนุนม็อบฮ่องกง
ซึ่งตนก็ขอยืนยันนะคะว่าไม่ทราบว่าใครให้ทุนกับม็อบฮ่องกง
แต่หากเป็นทุนที่สนับสนุนต่อการต่อสู้ประชาธิปไตยสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาและมั่นใจว่า
ยังไงวันนี้นะคะร่างของไอลอก็ถูกตีตกเพราะซีกหนึ่งของสภาไม่ได้อยู่ในความเป็นจริงของสังคมไทยค่ะ
และในปัจจุบันนะคะ หากว่ามีการตีตกจริงก็จะเข้ายื่นมาใหม่หรือไม่นั้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามกับนายจรค่ะซึ่งนายจรก็บอกว่ายังไม่ได้คิดในเรื่องนี้ค่ะ
กล่าวหาว่า ทุจริตบ้าง อยู่ใต้การบงการของแหล่งทุน บ้าง
สิ่งเหล่านี้ โดยไม่มีข้อพิสูจน์ ใดๆก็ถือว่า ไม่แฟร์

ธานรัฐสภาก็ย้ำว่าการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้นั้น
ก็จะออกเสียงแบบขานชื่อส่วนการลงมติวันนี้จะมีร่างใดร่างหนึ่ง
ความเห็นชอบจนนำไปสู่การตั้งคณะกรรมธิการหรือไม่นั้น
ก็ต้องรอดูมติจากที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะผ่านร่างใด
และจะต้องตั้งคณะกรรมาธิการกี่คณะรวมถึงจะตั้งครบทุกคณะตามที่ญัตติผ่านความเห็นชอบ
หรือจะตั้งเป็นคณะเดียวซึ่งพิจารณาร่วมกันทุกฉบับค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็มองว่าหากร่างของไอลอถูกตีตกไป
คงไม่สามารถเสนอเข้ามาในสมัยประชุมนี้ได้ทันค่ะ
เมื่อเรียกชื่อแล้วก็ ลงมติโดย ใช้คำว่า
การอย่างยิ่งอะไร หรือว่า ไม่รับมาตั้งแต่แรกอะไร
ส่วนท่าทีของพรรคเพื่อไทยในการโหวตลงมติรับหลักการหรือไม่รับหลักการ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนุนทั้งเจ็ดฉบับในวันนี้นั้นนะคะ
ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพักเพื่อไทย
ก็ได้เรียกสมาชิกสอสอพักทุกคนนะคะมาขอความเห็นค่ะ
ซึ่งสสทุกคนก็ยกมือที่พร้อมที่จะให้การสนับสนุนรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะนายสุธินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่า
เมื่อวานนี้นั้นนะคะที่ออกมาชี้แจงว่าอาจไม่รับร่างของไอลอหรือร่างของฉบับประชาชนนั้นนะคะ
เพราะกลัวถูกฟ้องร้องเอาผิดว่าล้มล้างสถาบันเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
แต่ว่าเชื่อว่าครั้งนี้นะคะก็จะมีคนไปยื่นฟ้องเช่นกันค่ะ
แต่ว่าพักเพื่อไทยก็หาทางออกเตรียมเรื่องนี้ไว้แล้วนะคะ
เพราะว่ามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้นมีข้อแตกต่างกันค่ะ
ส่วนนายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลก็ยอมรับ
เช่นกันนะคะว่าร่างของไอลอมีข้อถกเถียงหลายอย่าง
ของสมาชิกรัฐสภาแต่ตนเองก็ขอยืนยันว่าการรับร่าง
ฉบับประชาชนคือ เอาผืนเอาคืนจากกองเพลิงค่ะถ้าอยาก
ให้สถานการณ์บ้านเมืองดีกว่านี้จำเป็นต้องรับร่างฉบับ
นี้นอกจากนั้นค่ะก็มองว่าเป็นกระบวนการของสภาใน
การดำเนินการให้เกิดความเหมาะสมค่ะส่วนเมื่อวานนี้
หลังจากที่มีการ ปะทะกันบริเวณด้านหน้ารัฐสภา
ปรากฏว่ามีการโพสต์ข้อความของนายรังสิมันโรมเป็นภาพของ
ตำรวจ ตรวจสอบพบได้มีการตรวจพบยาไอซ์ในรถตู้ของ
ตำรวจในพื้นที่การชุมนุมนั้นนะคะนายรมก็บอก
ว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจและเป็นคำถามว่าจะปล่อย
ผ่านหรือไม่นะคะเพราะตำรวจต้องตรวจสอบให้ชัดเจนแต่
ส่วนตัวยังมองว่ายังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นของตำรวจ
หรือเป็นของฝ่ายไหนนะคะแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบให้
ชัดเจนค่ะ อยากจะเชื่อว่าของตำรวจนะครับแต่ว่า
เมื่อมันไปปรากฏอยู่ในรถตำรวจเนี่ยผมก็คิด
ว่าทางตำรวจต้องรีบหาคำตอบนะครับให้กับทางเอ่อ
สังคมที่เขากำลังตั้งคำถามนะครับจริงๆทีมงานผม
เขาไปเจอนะครับเขาถ่ายด้วยตัวเองอันนั้นไม่ใช่รูป
ที่เราเอามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับดังนั้นก็เป็นเรื่อง
ที่น่าแปลกเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมี
อุปกรณ์เสพไอซ์ในรถตำรวจนะครับ ไปดูบรรยากาศ
บริเวณท่าน้ำเกียรติกายหลังจากที่เมื่อวานนี้จุดบริเวณ
ท่าน้ำเกียรติกายใช้เป็น ช่องทางในการสัญจรในการ
เดินทางออกจากรัฐสภาของสสแล้วก็ข้าราชการรัฐ
สภานะคะปรากฏว่าในวันนี้ค่ะทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะ
ปกติแล้วนะคะโดยเจ้าหน้าที่ได้ขนย้ายบารีเออร์และลวดหนามที่กั้น
ระยะระหว่างท่าเรือกับประตูรัฐสภาในระยะห้าสิบเมตร
ออกไปจากพื้นที่ทั้งหมดแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะการรักษา
ความปลอดภัยทางน้ำก็ยังคงมีเรือตรวจการของกรม
เจ้าท่าและกองทัพเรือลอยลำและลาดตระเวนอยู่เพื่อ
ที่จะดูแลความเรียบร้อยในแม่น้ำเจ้าพระยาโดย
เฉพาะบริเวณอาณาเขตของรัฐสภาค่ะ ค่ะหลังจากการ
อภิปรายของสสในซีกของฝ่ายค้านที่เหลือเวลาอีก
ไม่กี่นาทีนะคะแล้วก็เป็นฝ้าของรัฐบาลเหลือเวลา
ทั้งหมดห้าสิบนาทีแล้วก็เป็นฝั่งฝั่งของสวก็จะเข้าสู่
ขั้นตอนของการโหวตรับหลักการหรือไม่รับในร่างรัฐ
ธรรมนูญเจ็ดฉบับที่เสนอให้มามีการแก้ไขค่ะซึ่ง
คาดการณ์ว่าการประชุมวันนี้นะคะจะเสร็จสิ้นไม่เกินเวลา
สิบแปดนาฬิกาค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีราย
งานสดจากรัฐสภาค่ะ ครับขอบคุณนะฮะช่วงเวลาในการโหวต
ก็อีกสักประมาณห้าชั่วโมงนะก็เสร็จสิ้นตามที่กำหนดไว้
สิบแปดนาฬิกานะฮะแต่ว่าด้านหน้าบริเวณถนนสามเสนนะ
บริเวณทางเท้าก็มีมวลชนกลุ่มที่สวมใส่เสื้อ
สีเหลืองเนี่ยมาปักหลักอยู่บ้างนะครับเพื่อมารับฟังใน
เรื่องของการพิจารณาการอภิปรายแล้วก็การประชุม
รัฐสภาเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ปรากฏแกนนำนะแล้ว
ก็ทางมวลชนบอกว่าก็อยากให้ทางสสสว.
แก้ไขปัญหาเรื่องของปากท้องของประชาชนด้วยนะครับ